โมงเช้าแล้วค่ะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ

เรื่องแรกพาไปดูน้ำใจของชายคนหนึ่ง
ไปดูหัวใจหล่อของคนบ้างนะคะ

คือมีคนไปเที่ยว อาร์ ซี เอ เป็น สาวเมาเลย เมาหมดสตินะคะ อา
ปรากฏหนุ่มคนนี้เนี่ยถูกเรียกให้ไปส่งผู้หญิงคนนี้ที่ห้อง
แต่ว่าเป็นสุภาพบุรุษมาก
คือรอจนหายสั่งเมาแล้วก็ค่อยแบบกลับออกมาเรียบร้อย
ไปส่งอย่างเงี้หรอ ไปนั่งรอ ไปนั่งรอจนเรียบร้อยนะคะ โอ้โห
ออนไลน์เขาแชร์แชร์กันความเป็นสุภาพบุรุษของหนุ่มคนนี้นะคะ
เขาก็แชร์เรื่องราวของหม่ำวินจักรยานยนต์นะคะ
หลังจากเจ้าตัวอ้างว่ารับลูกค้าสาวคนนี้

หญิงสาวคนนี้ตื่นขึ้นมาก็พาส่งกลับยันหน้าห้องพักนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดเสียงชื่นชมไปยังหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ซึ่งก็เป็นการกระทำของสุภาพบุรุษที่นับวันจะหาได้ยากขึ้นนะคะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่พูดคุยกับหม่ำค่ะ
หรือนายราชการพืชขุนทศอายุ ยี่สิบ ปี
อาชีพวินจักรยานยนต์รับจ้างซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม

ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้ว
แต่ว่าสาเหตุที่เพิ่งมีการนำมาแชร์ต่อกันเนี่ย
เกิดจากเพราะว่าเมื่อสองวันก่อน
ตัวเขานำรูปไปโพสต์ถามเพื่อนในกลุ่มเฟซบุ๊ก
ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำยังไง

ก็เลยขออนุญาตนำเรื่องราวไปแชร์ต่อ
จนเป็นกระแสสังคมขึ้นมานะคะ
ในราชการค่ะเล่าว่าวันที่รับหญิงสาวคนนี้ขึ้นมา
เป็นช่วงที่ตัวเขากำลังขี่รถกลับบ้าน
หลังเลิกงานจากซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม
ได้มีหญิงสาวคนนี้เนี่ยลักษณะมืนเมา

ที่เพื่อนของหญิงคนนี้จะโบกให้ตัวเอง
ช่วยไปส่งที่หอพักของเพื่อนคนนี้นะคะ

แต่ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้บอกว่าไม่อยากกลับบ้าน
ลองไปฟังเสียงสุภาพบุรุษวินมอเตอร์ไซค์เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นพร้อมๆกันค่ะ

แบบเขาอย่างนี้แหละเวลาเขาเมาเขาจะโทรเรียกพี่มาส่งมารับส่งตลอด ผมก็เลยแล้วพวกนั้นก็เลยไป แล้วผมก็เลยเอาเอาน้ำเปล่ามาให้น้องเขากินล้างหน้าแล้วเขาก็อ้วกออกมาสภาพแบบเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ก็พอหยิบแค่คุยหยิบขวดน้ำน้ำเปล่ายังหยิบหกอะครับผม ผมก็เลยประคองเขาขึ้นไปนั่งนอนบนโต๊ะม้าหิน แล้วผมก็นั่งเฝ้าเขา ด้วยแล้วก็ เวลาผมมานั่งเล่นเกมโทรศัพท์ในโทรศัพท์ไปใช่ไหมแล้วผ่านไป
ประมาณตีสี่กว่าได้ครับเพื่อนเขาโทรมา ผมก็เลยรับ แล้วเพื่อนเขาแบบ
ตกใจนะทำไม นี่ใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยบอกอ๋อใจเย็นนี่พี่
เป็นมอไซค์รับน้องก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเขาบอกอ๋อหนูเป็นคน
ส่งเพื่อนหนูขึ้นไปเองแล้วตอนนี้อยู่ไหนผมเลยบอกอยู่เนี่ยอยู่
ตรงเนี้ยตรงรัชดาเนี่ยตึกเนี้ย แล้วก็บอกเนี่ยไปส่งเพื่อน
หน่อยที่ห้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่าโดยสารพี่มาเอาหนูแล้วกัน
เพราะว่าเมาไม่รู้เรื่อง บอกให้ปลุกเลยตอนแรกผมก็ปลุกไม่ตื่นแล้ว
ปลุกไปเรื่อยน้องเขาตื่น ก็เลย ไปส่งคือน้องเขาเริ่มมีสติแล้วครับ
ก็เลยขับรถไปส่งเขาที่ห้องที่ตึกพญาไทแล้วผมก็ขับไปแล้วก็คุยไลน์
กับเพื่อนเขาเออเนี่ยพี่ส่งน้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาข้าวโดยสาร
ต่อนะอะไร เราไปส่งขึ้นห้องขึ้นห้องเลยปะ ไม่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ส่งทางเข้า ครับ ส่งทางเข้าประตูแต่รอเขาแบบขึ้นไม่รู้ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดนะ ครับ
รับสายตาเราถึงจะออกอะครับ

ถ้าไปส่งถึงห้องตอนที่ยังสภาพพังก็คงเข้าห้องไม่ได้อะ อืม
คือน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีผู้ชายกลุ่มอื่นมาคอยถามด้วยไง ใช่
พี่วินเขาก็เลยแบบอ้าวน่าเป็นห่วงนะก็เลยอยู่ดูแล
ใช่นะคะซึ่งหลังจากที่ไปส่งหญิงสาวรายนี้เสร็จนะคะ
หนุ่มวินจักรยานยนต์รายนี้ก็ได้เดินทางไปรับค่าโดยสารกับเพื่อนของหญิงสาว

ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวคุณหม่ำในฐานะที่มีภรรยาแล้วก็ลูกสองคนแล้วค่ะ
ฝากเตือนไปยังบรรดาสาวที่ชื่นชอบการสังสรรค์นะคะ
บอกว่าเวลาเมาเนี่ยก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยอย่ากินเกินกำลัง
อย่างเช่นกรณีของหญิงสาวรายนี้ถือว่าโชคดีที่เจอเขา
ถ้าเป็นคนอื่นมาเจอจะเป็นยังไงไปฟังเสียงกันอีกรอบนึงค่ะ
ฝากถึงผู้หญิงที่แบบ เนี่ยไปชอบชอบไปแบบสังสรรค์เมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ อ๋อก็อยากจะบอกว่าเวลาเมาก็ขอให้ดูตัวเองด้วยอย่ากินเกินกำลังตัวเอง เพราะว่า
เราก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรอย่างเงี้ย ครับเห็นโพสต์บอกว่าอะไรนะเสือไม่กินเหยื่อ
คือเสือไม่กินเหยื่อที่ตายแล้ว
ผมก็เช่นกันไม่ทำร้ายผู้หญิง

ผมก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงที่ไร้สติ

แต่ก็ยังถือว่าดีค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสุภาพบุรุษ
จริงนะคือจริงแล้วเขาไม่จำเป็นที่จะต้อง

เขาต้องเฝ้าอยู่ เกือบเช้า ตีห้าคุณ

นะคะก็เป็นน้ำใจที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้